มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีของน้องหญิงหญิงสาววัยสิบเก้าปีที่เสียชีวิต
เงื่อนงำที่พระนครศรียุธยานะครับ
คดีนี้ในออฟผู้ชายที่อยู่กับน้องหญิงเป็นคนสุดท้าย

อ้างว่าน้องหญิงกระโดดรถลงมาแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตเอง
ตอนนี้นายออฟตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอยู่นะครับ
วันนี้ญาติของนายออฟเดินหน้ายื่นเรื่องร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจที่บังปะอิน
ขอให้รื้อสำนวนคดีใหม่ขอให้มีการวินิจฉัยสาเหตุการตายใหม่
บอกว่านายออฟนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ฆ่าน้องหญิง

พ่อของนายสุรพลดาราคำหรือออฟ
ผู้ต้องหาฆ่านางสาวนารีการยาวิราหรือน้องหญิงวัย สิบเก้า ปี
ตกจากรถเทลเลอร์เสียชีวิตปริศนาในพื้นที่พระนครศรีอยุธยา
ต้องต่อสู้เพื่อให้ลูกชายได้หลุดพ้นจากสถานะนี้
ด้วยการเดินหน้าร้องขอความเป็นธรรม
ต่อพนักงานสอบสวนสพบางปะอิน
เพราะเชื่อว่าลูกชายไม่ได้ฆ่าน้องหญิง
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
เนื่องจากก่อนหน้านี้เขาได้เข้าเยี่ยมลูกชาย
ภายในเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จึงเป็นช่วงเวลาที่พ่อลูกได้พบหน้า

ก่อนสังเกตเห็นว่าลูกชายมีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด
ซึ่งออฟมักถามเรื่องคดีความทุกครั้ง
และยังยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่ใช่ฆาตกร
พร้อมทั้งฝากให้หาภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านคาราโอเกะ
และตามหารถกระบะสีขาวมีหลังคา
ที่ออฟได้ไปขอความช่วยเหลือให้ช่วยยกน้องหญิงขึ้นรถเทลเลอร์
เพื่อนำไปส่งโรงพยาบาล
หากพลเมืองดีคนนี้ออกมาแสดงตัว
จะช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ของลูกชายเขาได้
ก็ไปสอบถามเรื่องลูก ว่าได้ทำ เกี่ยวกับน้องหญิงไหม
ลูกก็ขอยืนยันว่าลูกไม่ได้ทำครับ
เขาก็เล่าอยู่ครับว่าน้องหญิงได้คุยโทรศัพท์

เพราะว่าเขาก็คุยโทรศัพท์กับญาติเขาตลอดเวลา
พอเขาลงไปเยี่ยวเขาขึ้นมา
เขาขับรถออกไปน้องหญิงก็ตกรถแล้วครับ

ก็เรื่องคดีก็ขอให้พ่อช่วยความเป็น
วิ่งเต้นและพูดความเป็นธรรมให้เขาด้วยครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้เขาอยู่ในห้องขังครับ
ไม่เพียงเท่านั้นยังปฏิเสธการให้สินบนเจ้าหน้าที่ สามแสน บาท
เพื่อเปลี่ยนสำนวนจากคดีฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุ

เนื่องจากครอบครัวหาเช้ากินค่ำไม่มีเงินมากมายขนาดนั้น
ซึ่งการถูกกล่าวหาในครั้งนี้ทำให้ครอบครัวได้ยื่นคำร้องต่อศาล
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่ทำให้ครอบครัวของเขาเสื่อมเสีย
ชื่อเสียง โดยศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่
หนึ่ง ตุลาคมที่จะถึงนี้
ส่วนการร้องขอความเป็นธรรมครั้งนี้
เพื่อต้องการให้ตำรวจส่งผลชนะสูตรของน้องหญิง
ไปให้สมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย
ราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์แพทยสภาตรวจสอบข้อมูล
และตั้งคณะกรรมการวิเคราะห์วินิจฉัยอีกครั้ง
เพื่อให้เป็นไปตามหลักวิชาการทางนิติเวช
เนื่องจากผลที่ออกมาก่อนหน้านี้
มีแพทย์ลงความเห็นเพียงผู้เดียว
รวมถึงไม่มีความชำนาญทางนิติเวชโดยเฉพาะ
จึงอาจเกิดความคลาดเคลื่อนได้
จึงอยากให้ทางสมาคมแพทย์นิติเวศแห่งประเทศไทย

เพื่อจะได้พิสูจน์ว่า คุณท็อปคุณอ๊อฟหรือ สุรพลดาราคำ
เป็นผู้บริสุทธิ์หรือเป็นผู้กระทำความผิด
เพื่อจะได้พิสูจน์ประเด็นที่ว่า
น้องหญิงหรือนางสาวนาฬิการ ยางวิราช
ได้พัดตกจากรถแล้วศีรษะกระแทกพื้น
หรือว่าเป็นการถูกฆาตกรรมนะครับ
เพียงเพราะความเป็นห่วงลูกชายของผู้เป็นพ่อ
ที่ไม่อาจนิ่งเฉยเห็นลูกถูกคุมขัง

จึงต้องก้าวออกมาต่อสู้เพื่อลูก
ด้วยการยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
ที่ไม่ต่างจากความรักของพ่อน้องหญิง
ที่ต่อสู้เพื่อลูกตั้งแต่วินาทีแรก
ที่รู้ว่าลูกสาวสิ้นลมหายใจ
และไม่มีทางกลับมาหาเขาได้อีก

เป็นการฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุ
ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานทั้งสิ้น
ที่ผู้เป็นพ่อของทั้งสองฝ่าย
ยืนหยัดสู้จนถึงที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ร้องความเป็นธรรมด้านคดีให้กับครอบครัวของน้องหญิง

ทำไมทางญาติของนายออฟ

ถึงได้สำนวนคดีเกี่ยวกับผลการชนะสูตรศพของน้องหญิง
เรียกร้องขอความเป็นธรรมในครั้งนี้นะครับ